มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นหลายเหตุการณ์เลยนะคะ ที่จังหวัดนครนายกมีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ค่ะ ไปพุ่งชนรถเก๋งริมถนนสายนครนายกน้ำตกสาริกา เหตุการณ์นี้มีผู้บาดเจ็บไปสองคนนะคะ และขณะที่กู้ภัยกำลังเข้าช่วยเหลือปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุรถกระบะชนกันใกล้กับจุดดังกล่าวอีกค่ะ ติดตามรายละเอียดจากรายงานกันเลยค่ะ อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นริมถนนสาย
ริกา ตำบลบ้านใหญ่ อำเภอเมืองนครนายก รถจักรยานยนต์สีแดงพุ่งชนด้านข้างรถเก๋งทำให้ได้รับความเสียหายทั้งสองคัน เศษชิ้นส่วนรถจักรยานยนต์กระจัดกระจาย ที่เกิดเหตุพบคนขับและคนซ้อนได้รับบาดเจ็บอยู่กลางถนน โดยหญิงสาววัย ยี่สิบหก ปีคนซ้อนได้รับบาดเจ็บสาหัส มีเลือดไหลออกจากศีรษะเป็นจำนวนมาก กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาล นายสมรักพันธ์ศรีอายุ หกสิบหก ปีคนขับรถเก๋งสีแดงเปิดเผยว่าขณะเกิดเหตุกำลังเลี้ยวกลับ
รถเพื่อมุ่งหน้ากลับจังหวัดปราจีนบุรีก่อนจะถูกรถจักรยานยนต์ที่ขี่มาด้านหลังพุ่งชนอย่างจัง
ขณะที่กู้ภัยช่วยเหลือผู้บาดเจ็บปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนขึ้น เมื่อรถกระบะสอง
ประตูและท้ายรถกระบะคันหน้าพังเสียหาย
ที่จังหวัดฉะเชิงเซาเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์
คันชนกันบนถนนสุวินทวง
ทำให้รถจักรยานยนต์ทั้งสองคันพังเสียหายเศษชิ้นส่วนกระจัดกระจาย
บางส่วนตกลงไปในคูน้ำร่องกลางถนน
เป็นชายอายุประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ปีเสียชีวิต
ส่วนคู่กรณีได้ระบาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
ผู้เห็นเหตุการณ์ระบุว่าเห็นรถจักรยานยนต์คันหนึ่ง
ขี่มาทางตรงด้วยความเร็วพอมาถึงจุดเกิดเหตุ

อีกรายที่จังหวัดฉะเชิงเซาเกิดอุบัติเหตุรถกระบะชนท้ายกัน
ช่วงหลักกิโลเมตรที่ ห้าสิบเอ็ด ถนนบางนาตราดในพื้นที่ตำบลท่าข้ามอำเภอบางปะกง
ถูกชนท้ายพังเสียหายคนขับและผู้โดยสารที่นั่งมาด้วยได้รับบาดเจ็บสองคน
ส่วนรถกระบะสีขาวคู่กรณีด้านหน้าฝั่งขวาพังเสียหายเช่นกัน
คนขับอ้างว่าก่อนเกิดเหตุมองไม่เห็นว่ามีรถคันหน้าจอดรอเลี้ยวขวาอยู่